มีวัดเก่าแก่ที่อ่างทองครับมีความแปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครคือ
พระอุโบสถไม่มีหลังคานะ เอ้า แล้วร่มเงาทำไงอะ อืม ค่ะ
นะครับไปดูครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่คือวัดสังกระต่าย
ตะบนสาราแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
มีโบสถ์เก่าแก่ครับอายุกว่าสี่ร้อยปีนะ
อยู่ในสภาพผูกพังแล้วไม่มีหลังคาแต่มีต้นโพขนาดใหญ่ขึ้นปกคลุม
อยู่รอบโบสถ์สี่ต้นรากของต้นโพเนี่ย
โครงสร้างผนังรอบบทไว้อย่างน่ามหัศจรรย์ทีเดียวครับ
ในโบสถ์มีทั้งหมดสามห้องนะครับห้องแรกจะมีหลวงพ่อแก่นประดิษฐานเอาไว้
ถัดมาคือห้องใหญ่ที่มีหลวงพ่อวันดีเป็นพระประธานองค์ใหญ่
แล้วก็หลวงพ่อศรีและหลวงพ่อสุขขนาดเล็กลงมา
ฮะ ส่วนห้องสุดท้ายจะไม่มีอะไรนะครับเป็นห้องว่าง
แต่เห็นไหมครับร่มรื่นนะครับมีร่มเงาจากต้นโพคอยปกคลุมครับ
วัดสังกระต่ายนี่จริงๆเดิมชื่อว่าวัดสามกระต่ายครับแต่ก็พูดชื่อนะฮะ
เพี้ยนกันมานะครับจนมาเป็นวัดสังกระต่าย
มีโบสถ์เก่าแก่อยู่กว่า คืออายุนะอายุอายุ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีได้
ว่าขณะนี้จะเป็นวัดร้างนะครับแต่ชาวบ้านยังเลื่อมใสสัทธานะฮะ
บ้านไหนมีงานบุญงานมงคลจะต้องมากราบไหว้ขอพรมาบอกกล่าว
ที่ที่นี่ที่วัดนะฮะสังกระต่ายเนี่ย
ถ้าเป็นงานบวชก็จะเอานาคมานะมาเวียนรอบโบสถ์แห่งนี้สามรอบบ้างเก้ารอบบ้าง
นะครับเพื่อขอพรจากนั้นก็จะพานาคไปอุปสมบท
ขณะนี้สำนักงานเทศบาลตำบลสารแดงนะครับแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเก่าแก่ของชาวจังหวัดอ่างทองครับ